ขณะที่เรากำลังรอร่างรัฐมนูญร่างสุดท้ายนะครับว่าจะมีหน้าตาอย่างไร
ก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าร่างรัฐมนุนที่ออกมา
อาจจะไปคล้ายกับฉบับในปี สองพันห้าร้อย
ที่ถูกเรียกขานว่าเป็นรัฐมนูญฉบับประชาธิปไตยครึ่งใบ
แต่ว่าก็บังคับใช้มานานได้ สิบสอง ปี
จะเหมือนหรือว่าแตกต่างจากร่างรัฐมนูญฉบับของนายมีชัย
ฤชุพันธ์อย่างไร ไทยรัฐเจาะประเด็น

เริ่มจากประเด็นสิทธิเสรีภาพของประชาชน

ได้ให้สิทธิเสรีภาพของประชาชนที่พึงกระทำได้
และได้รับความคุ้มครองอย่างครอบคลุม
สวัสดิภาพชีวิตและการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม

และรักษาความสงบเรียบร้อยหรือศิลธรรมอันดีของประชาชน
เช่นเดียวกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ที่ให้สิทธิเสรีภาพของประชาชนอย่างครอบคลุม
แต่ถูกกำหนดให้เป็นหน้าที่ของรัฐ
จนถูกท้วงติงว่าสิทธิเสรีภาพ
ถูกจำกัดโดยให้รัฐเป็นใหญ่
ลดทอนอำนาจของประชาชน
ซึ่งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลได้เริ่มปรับแก้ให้ชัดเจนขึ้นแล้ว
ตามที่หลายฝ่ายเรียกร้อง
ทั้งสองฉบับยังมีจุดเด่นตรงที่เป็นช่วงที่พยายามให้ประเทศ
กลับเข้าสู่ประชาธิปไตยอีกครั้งผ่านกลไกการเลือกตั้ง
ด้วยการให้ผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งสสต้องสังกัดพรรคการเมือง
ใช้ระบบเลือกตั้งแบบสัดส่วนผสม
ทำให้ไม่มีพักใดพักหนึ่งได้เสียงข้างมากเด็ดขาด
แตกต่างกันที่รัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อย
มีเพียงสอสอระบบเขตเลือกตั้งแบบรวมเขตเบอร์เดียว
ขณะที่จุดคล้ายกันของรัฐธรรมนูลทั้งสองฉบับ
คือสมาชิกวุฒิสภาไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง

ให้พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งจากผู้ทรงคุณวุฒิ
มีความรู้ความชำนาญในวิชาการหรือกิจการต่างๆ
ขณะที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
มาจากการเลือกไขว้ของ ยี่สิบ กลุ่มอาชีพเพื่อความหลากหลาย
แต่ก็ถูกโจมตีว่าแต่ละกลุ่มอาชีพอาจไม่รู้จักกันดีพอ
ส่วนจุดอ่อนของทั้งสองฉบับที่ถูกมองว่าเป็นประชาธิปไตยครึ่งใบ
คือการเปิดช่องให้คนนอกที่ไม่ได้เป็นสอสอ
เข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้โดยไม่ได้เขียนห้ามไว้

ให้สวมีอำนาจเหนือกว่าสภาผู้แทนรัศดร
เพราะมีที่มาจากการเลือกตั้งจำนวนไม่เกินกว่า สาม ใน สี่ ของสภาผู้แทนราษฎรทั้งหมด
ขณะที่บทเฉพาะการของร่างรัฐธรรมนูญฉบับนายมีชัย
ยังคงให้อำนาจหัวหน้าคอสช มีผลบังคับใช้ตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวต่อไป
และเพิ่มเติมให้คงสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
อยู่ดำเนินการปฏิรูปต่ออีกหนึ่งปีหลังประกาศใช้รัฐธรรมนูญใหม่
ร่างรัฐธรรมนูลของนายมีชัยได้เพิ่มองค์กรที่จะเข้ามาแก้ปัญหาความขัดแย้ง
จากเดิมให้เป็นอำนาจของสารรัฐธรรมนูล
แต่ล่าสุดได้ปรับแก้มาเป็นให้คณะรัฐมนตรี รัฐสภา สภาผู้แทนราษฎร วุฒิสภา องค์กรอิสระและองค์กรที่เกี่ยวข้อง
มีสิทธิ์ที่จะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ในกรณีเกิดความขัดแย้งที่หาข้อยุติไม่ได้
ความแตกต่างทางการเมืองของทั้งสองสถานการณ์ยังเป็นตัวแปรสำคัญ
ที่จะทำให้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่สามารถบังคับใช้ได้นานเท่าปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หรือไม่
นั่นคือความเข้มแข็งของพักการเมืองที่แม้จะอยู่ภายใต้ระบบทุนนิยม
ขึ้นตรงต่อนายทุนพรรคแต่กลับเข้าใจถึงความต้องการที่แท้จริงของประชาชนส่วนใหญ่ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน